เป็นยังไงบ้างเทศกาลสงกรานต์ได้กลับไปใช้ขุมพลังใช้พลังกับครอบครัวมาเยอะแยะแค่ไหนคะ
แต่บางทีนะเวลาที่เราได้กลับไปกอดคนที่เรารักมันเหมือนเป็นพลังในแบบสำรองเหมือนกันนะคะ
ขอให้มีครอบครัวที่อบอุ่นแข็งแรงจะได้เสริมความแข็งแกร่งให้เราออกไปรับมือ
ให้ไหวกับทุกเรื่องในโลกนี้นะคะอะผ่านสงกรานต์ไปคราวนี้เราต้องกลับมาเจอโลกแห่งความเป็นจริงว่า
ในที่สุดแล้วการเดินทางของพวกเราเราจะติดเชื้อโควิดกันมากมายขนาดไหนนะหรือถ้าติดเชื้อแล้วเราดูแลตัวเองกันดีขนาดไหนวัคซีนทำให้เรามีพลังในการต่อสู้หรือรับมือสร้างภูมิคุ้มกันกับโควิดขนาดไหนยังไงก็ตามเดิน
ด้วยกันนะคะใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของใจพื้นที่เล็กๆตรงนี้ที่เราเจอกันทุกอาทิตย์ยินดีเสมอนะคะ
วันนี้มีคำถามหนึ่งของน้องคนหนึ่งค่ะ
คือต้องบอกว่าหลายครั้งที่มีคำถามเข้ามา

ขอบคุณความอ่อนแอของหลายคนที่ส่งเข้ามา
และบางทีความอ่อนแอของเรากลับสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นด้วย
เราเรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตคนอื่นกันในช่วงเวลาตรงนี้นะคะ

สวัสดีค่ะพี่อ้อยทีมงานและคุณผู้ฟังทุกคนนะคะ
เราทำงานเป็นเซลล์ที่บริษัทแห่งหนึ่ง

เพิ่งบอกเลิกกับแฟนเมื่อสามเดือนที่ผ่านมานี้เองค่ะ

เจอกันเพราะว่าแฟนเป็นลูกค้าที่เราต้องดีลงานด้วย

เรามีคนคุยเยอะแต่ก็ไม่มีใครที่ถูกใจสักคนนะคะ

ที่เรียกว่าตรงสเปคทุกอย่าง
รูปร่างหน้าตาบุคลิกที่ดูเป็นผู้ใหญ่

พอพี่เขาเริ่มเข้ามาทำความรู้จัก

น้องก็ถือคติคนที่ใช่ไม่ต้องคิดเยอะ

สุดท้ายคนที่ใช่ในวันนั้นก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันในวันนี้ค่ะ
ด้วยตัวเองเลยนะ ด้วยความที่เราเรียนรู้กันน้อยก่อนตัด
สินใจคบกันก็เลยมีหลายเรื่องที่มันเป็นความต่างกัน
เช่นอุปนิสัยที่เราเป็นคนช่างพูดพูดจาเสียงดังเฮฮา
สนุกสนานพี่เขาเป็นคนเงียบๆไม่ชอบเสียงดังหรือจะ
เป็นเรื่องของการกินเราเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายแต่พี่
เขาต้องทานอาหารร้านดีๆร้านข้างทางนี่เขาไม่ทานเลย และ
กลัวเรื่องของภาพลักษณ์และความสะอาดด้วย ซึ่งเรื่องนี้เรา
ก็พยายามเข้าใจพี่เขานะคะแต่มันใช้ชีวิตลำบากและ
สิ้นเปลืองค่ะพี่ในเรื่องของไลฟ์สไตล์เราน่ะชอบปาร์ตี้พี่
เขารักความสงบ อืมคนหนึ่งรักสนุกคนหนึ่งรักสงบอยู่บ้านปลูก
ต้นไม้อ่านหนังสือแต่รักสงบคนเดียวไม่พอจะไม่ยอมให้
หนูออกจากบ้านด้วยเวลาที่เราจะไปเที่ยวกับเพื่อนก็
มีเหตุผลให้กับพี่เขาว่าไปในโอกาสอะไรทำไมต้องกลับดึก
ก็อาจจะมีประเด็นกันบ้างและเราก็พยายามปรับการเที่ยวให้น้อยลง
แต่บอกตรงนะคะชีวิตเริ่มน่าเบื่อขึ้นมาก
อีกสิ่งหนึ่งที่หนูไม่โอเคเลยตลอดสี่ปีที่คบกัน
มันเป็นเรื่องที่พี่เขาไม่ไว้ใจเวลาที่เราคุยกับลูกค้า
อย่างที่บอกค่ะว่าเราทำงานเป็นเซลล์เวลาเราไปงานกับลูกค้า
ไปทานข้าวกับลูกค้าพอพี่เขารู้ก็จะมีปฏิกิริยาไม่พอใจทุกครั้ง
และก็มักจะมโนไปต่างๆนานาว่าเฮ้ยมีซัมติงกับลูกค้าหรือเปล่า
อาจจะเพราะว่าเขาเคยเป็นลูกค้าเรามาก่อนเหมือนกัน
เฮ้ยแต่ถ้าเป็นกรณีนี้นะก็เป็นลูกค้าเรามาก่อน
เขาน่าจะรู้จักเราดีในมุมของการดูแลลูกค้าของเราสิคะ
ทำไมถึงกลายเป็นว่าเฮ้ยเธอต้องไปมีอะไรกับลูกค้าแน่
ซึ่งเราก็พยายามอธิบายเขาด้วยเหตุผล
หรือว่าเวลาที่อยู่กับลูกค้าเราก็จะแอบกดโทรศัพท์ไปหาเขา
เพื่อให้เขาฟังว่าเราคุยเรื่องงานนะ

แต่หลายครั้งมันก็เป็นประเด็นหลักที่ทำให้เราต้องทะเลาะกัน

คนข้างกายเรากลับไม่เคยเข้าใจการทำงานของเรา

เวลาที่อยู่กับเขาจะแต่งตัวยังไงพี่เขาไม่ว่า

ซึ่งบางทีเราก็ใส่เว้าบ้างสั้นบ้าง

เช่น ชุดนี้ใส่แล้วเอวหนา

หรือแม้แต่ทำไมใส่แล้วดูไม่แพงเลยอะ
โห ใช้คำนี้เลยเหรอ

แต่งตัวแบบไหนพี่ก็ไม่เคยว่า

เขาไม่อยากให้คนภายนอกมองเราไม่ดี
ซึ่งเอาจริงๆสิ่งที่พี่เขาพูด

แต่คนใกล้ตัวดูเหมือนติเราเสมอ

เราเริ่มรู้สึกไม่มีความสุขกับตัวเองแล้วค่ะ

พอได้สติและพยายามไม่สนใจคำพูด

ก็จะเริ่มใช้ชีวิตในแบบที่เรารักเหมือนเดิม

ไม่เหมือนเดิมแล้วก็ทะเลาะกัน
เขาเอาเรื่องเหล่านี้มาค่อนขอดประชดประชัน

แนะกระแหน่เนี่ยจะเป็นผู้หญิงซะมากกว่านะ

จนสุดท้ายเราเหมือนคนที่ลดคุณค่าในตัวเอง

หลังจากบอกเลิกรู้เรื่องเลยค่ะ

เขาไม่เลิกเขาขอโอกาสปรับตัว
โดยที่เราก็ต้องเปิดใจด้วย

พี่เขายังคุยยังโทรเข้ามาในชีวิตเราเหมือนเดิม
แต่เปลี่ยนแบบหน้ามือไปหลังมือในทันทีนะคะ

ข้าวข้างทางเขาก็กินได้ซึ่งแต่ก่อนไม่เคย

ใส่ได้นะไปเจอลูกค้าได้ไม่เป็นไร

แต่สำหรับเราเรามองว่าพี่เขาดูฝืนใจ

สิ่งที่พี่เขาทำมันดูฝืนมากจริง
เหมือนคนช็อกแล้วหาตรงกลางไม่เจอ

ทั้งบรรยากาศอึดอัดกับเขา

พี่จะยังรอดูในระยะยาวไหมคะ
และจัดการกับภาวะตรงหน้านี้ยังไง
พี่เขากับหนูเหมือนอยู่คนละโลก

จังหวะในชีวิตของคนเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ในวันที่เราเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่นะเขาจ
จะเข้าใจ คนรักกันไม่ใช่เจ้าของชีวิตกันค่ะ เราแค่มีความสุขในการหายใจใกล้ๆกัน
พอถึงวันที่ฝ่ายหนึ่งหมดความอดทน

ตอนอยู่ไม่ดูแลอย่ามารู้สึกแย่ตอนกำลังจะจากกันไป

และบางทีก็ต้องให้อภัยในข้อเสียบางข้อนะคะ

มีวิถีในการใช้ชีวิตที่แตกต่างกัน
แต่ขอให้เรื่องเดียวที่เหมือนกันคือยังรักกัน

ไม่ทำให้เราห่างเหินกันจนมากเกินไปอะค่ะ

ทั้งหมดคือความหวังดีนะเข้าใจค่ะ

หวังดีก็เท่ากับความกดดันนะคะ

แต่ช่วยเคารพการตัดสินใจของอีกฝ่ายสักนิดได้ไหมคะ
ตอนเริ่มรักเราก็รักกันในสิ่งที่เป็น

ทำไมบังคับให้เราเป็นอย่างที่เขาอยากเห็น

เจอเขาเราใช้ชีวิตยังไง

เราก็ต้องให้เกียรติการใช้ชีวิตของอีกฝ่ายเช่นเดียวกัน

คือหึงนิดหน่อยก็พอน่ารักนะคะ

เหมือนเราต้องคิดไม่ซื่อกับลูกค้าทุกคน

ต่างคนต่างต้องทำตัวให้น่าเชื่อใจ

พี่อ้อยว่าอันนี้ดูถูกกันมากเกินไปนะ

ที่สำคัญค่ะรักแล้วรักเลยไม่มีในโลก
รักแล้วยิ่งต้องถนอมหัวใจ

คราวนี้พอถึงในวันที่เขาขอโอกาส

สิ่งที่เขาเปลี่ยนกลับแบบหน้ามือไปหลังมือเนี่ย

จะได้มั่นใจว่าเราไม่ได้ตัดสินใจผิด

อย่างอื่นล่ะคะเขาเป็นคนรักที่ดีหรือเปล่า

ว่าในที่สุดแล้วโอกาสที่เราให้

พยายามเอาใจทั้งที่ไม่เคยเข้าใจ
และไม่เคยใส่ใจความรู้สึกของเราเลย

กำลังจะเสียเราไปก็เลยพยายามเอาใจ
หรือทั้งหมดเขาใส่ใจความรู้สึกของเราแล้ว

เราต่างกันค่ะ ตอนนี้เธอไม่ใช่ละ

ใช่ไม่ใช่อะมันก็คือชอบไม่ชอบนั่นแหละ

ในวันนี้ค่ะ สามเดือนละที่น้องบอกเลิก

แปลว่าน้องเองก็ยังมีใจอยู่นะคะ
เขาถึงมีผลต่อหัวใจน้องขนาดนี้

และไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเหมือนเดิมได้ไหม

และเราก็ให้โอกาสตัวเราด้วยเช่นกัน
เพื่อจะดูว่าเราตัดสินใจแบบนี้แล้ว

จริงต้องบอกว่าขอบคุณสิ่งที่น้องถามนะคะ
มันเป็นวิธีคิดให้กับหลายๆคนที่ฟังกันอยู่นะ

เราต้องเชื่อมั่นและมั่นใจในกันและกัน

และคิดว่าถ้าไม่ทำตามที่ฉันบอก

ไม่จริงค่ะก่อนเจอเราเขาอยู่ได้นะ
แค่การใช้ชีวิตไม่คิดทำร้ายใครต่อใคร

เราสามารถใช้ชีวิตตามความถูกใจของเราได้

ถ้าเกิดบังเอิญว่าน้องชอบเที่ยวแล้วเขาไม่ชอบ

ก็ต่างคนต่างเล่าถึงสิ่งที่เราไปเจอ

น้องคะคนเราเดินด้วยกันจูงมือกัน

เรายังต้องใช้มือคนละข้างจูงกันเลย
ถ้าน้องใช้มือเดียวกันจูงกันจะเดินกันยังไงคะ

ถ้าเราพร้อมจะยอมรับฟังซึ่งกันและกัน

คนเรารักกันอย่าทำให้ต่างฝ่ายต่างอึดอัดค่ะ

พ่อแม่ยังไม่บังคับฉันขนาดนี้เลย

ถ้าคุยกันแล้วสื่อสารก็แล้ว
มันเดินหน้าต่อไปไม่ได้จริงๆความรู้สึกของน้อง
ว่ามันอึดอัดไปหมดแล้วมันไม่มีความสุขแล้ว ก็ต้องยืนยันค่ะว่าต่อให้เขาพูด
กับเราว่าเธอเลิกไปฝ่ายเดียวแล้วกัน ยังไงฉันก็ขอ
ยืนยันว่าฉันจะเลิกนะคะไม่ถือว่าใครทิ้งใครแค่เรา
เดินไปแบบเบียดเบียนความสุขของใครไม่ได้จริงๆจะไป
ไหวไม่ไหวให้เวลาช่วยหาคำตอบค่ะความรักเป็นเรื่อง
แน่นอนที่สุดในโลกนะคะบางคู่ดูเหมือนจะไม่ไหวเอ๊ะแต่
พอปรับจูนกันไปกลับกลายเป็นว่าเราเดินหน้าไปด้วยกัน
ได้เป็นอย่างดีก็มีนะคะและพี่อ้อยก็เห็นบางคู่เช่น
กันดูเหมือนเข้ากันเข้ากันไม่เคยทะเลาะกันเลย นานวัน
กลับไปด้วยกันไม่ได้ก็มีค่ะและไอ้การไม่ทะเลาะกันไม่ใช่
ว่าไม่มีความขัดแย้งแต่ดันเลือกวิธีการเงียบสงบแล้วมัน
ไม่ได้เป็นจุดจบของการแก้ปัญหามีปัญหาต้องคุยกัน
ต้องรับฟังกัน และน้องคะไม่มีคู่ไหนไม่มีปัญหาแค่เรา
รักกันมากพอจะแก้ปัญหาไปด้วยกันหรือเปล่าเท่านั้นเอง
ยังไงอยากเอาใจช่วยให้น้องเดินต่อได้นะคะแต่ทั้งหมด
ความสุขของกันและกันเป็นสิ่งสำคัญค่ะ รักกันต้องอดทนใช่
ก็ใช่แต่อย่าถึงขั้นอดทนอดทนไปจนไม่รู้ว่าอดทนเอาอะไรเนี่ยต่างคนต่างก็ไม่มีความสุขแล้วยังต้องทุกข์ด้วยการยื้อกันและกันไม่รู้สิพี่ยังเชื่อว่าความสุขของแต่ละคนมันมีจุดตรงกลางของมันอยู่นะคะความสุขแบบที่สละความสุขซึ่งความโสดเพราะคนที่
เรารักก็น่ารักมากพอให้เราสละความสุขซึ่งความโสดนั้น
แต่อย่าถึงขั้นฉันไม่มีความสุขอีกต่อไปถ้าคิดจะเข้า
ไปใกล้หรือว่าเดินใช้ชีวิตคู่ไปข้างๆเธอแบบนั้นก็
ทรมานใจเกินไปค่ะที่ไหนมีรักที่นั่นมีทุกข์แต่เราต้อง
มีความสุขบ้างตามสมควรยังคงยืนยันค่ะไม่มีคู่ไหน
ไม่ต่างขอให้สิ่งเดียวที่เหมือนกันคือเรายังรักกันจะ
ได้สามารถใช้การสื่อสารเอาชนะความต่างนั้นได้นะคะขอบคุณคำถามของน้องด้วยเจอกันใหม่ใน How to รัก อี พี ต่อไปกับ ดี เจ พี่อ้อยนะคะขอให้ทุกหัวใจสู้ไหวไปด้วยกันใช้พลังแห่งความรักค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนเปลี่ยนเธอไม่ได้ก็ปรับวิธีคิดของเราปรับใจไปด้วยกันพี่อ้อยว่า